ผมต้องย้ำตรงนี้เพราะว่าคุณยายเนี่ยตัวคนเดียว
เป็นสาวโสดไม่เคยแต่งงานเลย

ปกติจะมีพี่น้องสามคน

เป็นมะเร็งพี่ชายก็กินเหล้า

ก็ทั้งทั้งสองท่านเนี่ยเข้ามามาช่วยเหลือมารู้เรื่องคุณยายนั่นแหละ

เอางี้ผมเริ่มต้นตรงนี้ก่อน
คุณยาย มันเกิดอะไรขึ้น
ใครที่มาหลอกไปเปิดบัญชีแบงค์แล้วก็ทำบัตรเอทีเอ็ม
เอาเงินยายไปหมดเลยห้าแสนห้า

ตำบลหนองบัวก็อยู่ห่างกันเท่าไหร่นะ

เห็นกันมาตั้งแต่เขายังเด็กอย่างนี้หรอ

ห้าสิบเก้าเหรอใช่ค่ะโอ้ยจำแม่น

เขาก็มาเที่ยวขายพระขายอะไร

ยายก็ไม่ค่อยสบายความดันไม่มี
เออไอ้น้อยมึงจะไปไหนหรือเปล่าไม่ไปหรอก
พาอาไป บ้านหมอที่ไปหา
หมอไปแล้วเขาฉีดไม่ได้อายุเยอะ ครับ
ความดันสูงไม่มีทีนี้ไปท่าเรือ

ต่อกับพี่ต่อนะฮะก็คือเขามารู้ว่าคุณยายกำลังขายที่ดิน
จ้ะเขาก็ไปเสนอขาย ใช่ค่ะ อ่าเขาเขาไปขายให้ด้วย
ยี่สิบไร่ค่ะเพราะว่าเขายายอะมีเงินฝากอยู่บ้านหมออยู่แล้วห้าแสน
มีบัญชีอยู่แบงค์หนึ่งห้าขายที่แปลงหนึ่งแล้วอันนั้นน่ะ
แปลงเจ็ดไร่สองงานค่ะแล้วเหลือเงินที่ว่าเอามาใช้จ่ายแล้วเบิกเอาไว้บ้าน
ก็เหลืออยู่ห้าแสนอืมแล้วลีนี่ก็เข้าไปตีสนิทกับยาย
รู้ว่ายายมีเงินอันนั้นไอ้นี่แล้วก็พอรู้ว่าไปบอกขายที่ให้
ก็เตรียมย้ายบัญชียายไปพระบาทเลยอะ ยายมีเงินอยู่ห้าแสน
ใช่อันเก่ามีอยู่ห้าแสนแล้วแล้วเขาก็รู้ว่ายายก็มีที่อีกยี่สิบไร่
ใช่ แล้วเขาเป็นคนไปบอกขายให้อะ ที่กำลังจะขาย
แล้วก็บอกขายให้ด้วยจ้ะแล้วก็เลยบอกยายว่าอ่า
ปกติบัญชีนี้มันอยู่ในพื้นที่ บ้านหมอ บ้านหมอ
เขาก็บอกว่าอ่าให้ยายไปเปิดอ่าแบงค์อีกแบงค์หนึ่งไหม อ่า จ้ะ
ให้ย้ายให้ย้ายไปว่าเดี๋ยวขายที่ได้เงินจะได้เข้าธนาคารนี้
ใช่ไหมอะ ใช่เขาเขาให้เหตุผลว่าทำไมต้องย้าย
เขาบอกไหมยายจำได้ไหม อ่าเขาบอกไปเอายากบนหมอมันสูง
อีนั่นมาต่ำอย่างเงี้ยแต่ธนาคารพระบาทต่ำจริงค่ะ
หมายถึงอะไรนะ ธนาคารอะเวลาขึ้นไปอะมันสูงเป็นหมออะ
มันต้องขึ้นบันไดสูงใช่ค่ะ เขาบอกว่ายาย
ไอ้แบงค์ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยห้าแสนบาทเนี่ยอุ้ยตึกตึก
มันสูง เวลาไปทีมันก็ลำบาก นี่เดี๋ยวขายที่ได้ห้า ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าเท่าไหร่นะบอกขายเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบไร่ ห้าล้าน เดี๋ยวขายได้เนี่ย ได้ห้าล้าน
มันต้องไปแบงค์อีกใช่ไหมพี่ มันลำบากย้ายไปตรงสาขา ใช่ค่ะใช่
พระพุทธบาทตรงนั้นน่ะ เดินง่ายหน่อย ใช่ค่ะ ต่ำจริงค่ะ
ก็ไปเปิด เขาพาไปเปิดที่แบงค์เลยฮะ ไปเปิดเองเลย จริง จ้ะ
เปิดเขาทำเองหมดเขาทำเองหมดยายทีนี้ทีนี้ก็ไปขายได้
หมายถึงยายไปที่แบงค์ด้วยไหมวันที่เปิดบัญชีหรือว่าอยู่ที่บ้าน
เขาพาไปด้วยค่ะ ค่ะ พาไปด้วย อ่าก็แต่ลูกหลานตอนนั้นยังไม่รู้หรอก
ไม่รู้ค่ะแต่ยามาเล่าให้ฟังตอนที่เราจะไปยืมเงินนั่นแหละ
ลูกแล้วลูกบุญธรรมอะลูกบุญธรรมก็ ไม่รู้เรื่องอะ
ช่วงช่วงนั้นทะเลาะกันเรื่องพี่เขาติดผู้หญิงอยู่ ผู้หญิง
เดี๋ยวพี่ก็ฟังเอาเป็นว่าตอนนั้นก็อยู่คนเดียว จ้ะ
แสนที่โอนย้ายมาก่อนหน้านี้ที่ย้ายแบงค์
เป็นห้าแสนห้า ห้าล้านห้าค่ะ

ก็ก็ผ่านมาเรื่อยเรื่อยค่ะ
ระหว่างทางนี้เขาเขายังอยู่ไหมฮะคุณยาย
คนที่มาพาไปเปิดบงเปิดแบงค์
ยังไปมาหาสู่อยู่ไหม หาย ไม่มาหรอก

ไอ้ช่วงไอ้ช่วงระหว่างก่อนที่พี่จะมา
จะมายืมเงินยายแล้วถึงรู้ ช่วงนั้นก็ยังมาอยู่นะคะ
เขายังมาหาอยู่ ใช่ค่ะเขายังมาไปมาหาอยู่
เพราะว่าเขามาวัดที่แปลงใหม่ที่จะขายอีกนะอานะ
ตั้งแต่วันนั้นพอรู้ว่าเราแจ้งความเขาก็ไม่มาเลย
ก็คือในระหว่างหนึ่งปีนั้นมาตลอดเวลา ใช่ใช่
เพราะมีที่อีกแปลงหนึ่งที่รอขายอยู่เหมือนกัน

ยังไม่รู้ค่ะเพราะถนนยังไม่ออกมาว่ามันเหลือกี่ไร่
เหลือกี่ไร่ เขาก็มาออกค่ารางวัดให้เสร็จได้หมื่นแปด

หมดเลย อ๋อเหรอยายเคย
ยายพูดว่าไงพูดให้เขาฟัง
เอากูมาสิบัตรอะไรอะไรเอามาให้กูให้หมด

ทำไมเขาบอกว่ายังไง มันบอกว่าไอ้ไว้กับหนูเป็นไรล่ะหนู
นั้นมันจะกดได้คิดว่าจะต้องเซ็นก่อนค่ะ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ